คุณผู้ชมครับเรื่องของการเมืองวันนี้ก็ร้อนไม่แพ้กัน
และดูเหมือนว่าจะมีระเบิดลูกใหญ่ไปลงแถวค่ายทหารย่านดอนเมือง
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพลพักที่มาจากฝากฝั่งของพักเก้าไกล
ไปทำภารกิจพิเศษที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปกป้องอธิปไตยของประเทศ
จนมีการตั้งคำถามว่าใช้ภาษีของประชาชนคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์หรือไม่
เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองและการทหารอย่างไร
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ต้องเรียกว่าดุดันและเดือดมาก เมื่อเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขพลพรรคจากค่ายก้าวไกล
ว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพเขตลาดพร้าวเปิดปฏิบัติการทิ้งระเบิดปูพรมใส่กองทัพอากาศ
เป็นคำชี้แจงที่ไม่น่ารักดูถูกประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินภาษี
เพราะการอ้างเป็นภารกิจฝึกร่วมกับกองทัพเรือและเป็นการแสดงความกระตันอยู่
ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจจับต้องไม่ได้นั้น
มันไม่สมเหตุสมผล
เห็นเงินภาษีของประชาชนเป็นเหมือนของตาย
จะใช้อย่างไรก็ได้โดยไม่ต้องเกรงใจเช่นนั้นหรือ
ผมจะต้องตั้งคำถามนี้ไปยังกองทัพเรือ
ว่าวันดังกล่าวได้กระทำการฝึกจริงหรือไม่
และมีปฏิบัติการร่วมจริงหรือไม่
และในวันดังกล่าวเรือหลวงบางปะกงออกไปปฏิบัติภารกิจใด
ต้องขอเรียนถามไปยังปปชว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องของบุคคล

หรือเป็นเรื่องของใครในการใช้จ่ายภาษี
กองทัพอากาศคงลืมไปว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้อยู่นั้น
มาจากภาษีประชาชนที่จ่ายให้เพื่อใช้ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ
ไม่ได้ให้ใช้เพื่อสะดุดีหรือเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง
นอกจากคำชี้แจงของกองทัพอากาศแล้ว
ผมยังรอคำชี้แจงจากพลอากาศเอกนภาเดช ธูปะเตมีย์
ว่าการกระทำการดังกล่าวของท่านเป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจหรือไม่
และถ้าเกิดเรื่องนี้ยังถูกเงียบถูกปกปิด
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังการเลือกตั้งผมจะมีโอกาส
เข้าไปขุดคุ้ยทำงาน และสานเรื่องนี้ต่อ
ผมไม่หยุดไว้แค่นี้แน่ แล้วเจอกันครับ
ช่วงเวลาแปดปีที่ผ่านมาถ้าใครสังเกตดูจะเห็นว่า
แต่ละครั้งที่กองทัพต้องมาชี้แจงต่อกรรมธิการทหาร

ตอบคำถามแบบที่ตัวเองต้องการตอบเท่านั้น
พอถูกตอนเข้าตาจนก็บอกง่ายว่าไม่มีคำตอบ
ชั่วโมงนี้หากกองทัพไม่ใจแคบจนเกินไป
เปิดตาดูเปิดหูฟัง
จะเห็นและได้ยินเสียงของประชาชนที่มีต่อภาพลักษณ์ของเหล่าทัพ

ซึ่งไม่ใช่การชื่นชมและยกย่องเหมือนในอดีตแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน